สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้เราพบกันหลังเหตุการณ์เศร้าสะเทือนใจหนึ่งวันที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูนะครับ ต้องแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจริงๆสำหรับครอบครัวของผู้ที่สูญเสีย
สามสิบเจ็ด ชีวิตนะฮะ ไม่รวมกับผู้ก่อเหตุที่เป็นคนร้ายอีกหนึ่งคน ท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้ เราจะมองไปข้างหน้าถอดบทเรียนกันว่าจะทำยังไงไม่ให้มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกในประเทศไทยในสังคมไทย ในเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้ เราจะไม่เห็นหน้าของคนก่อเหตุ ผมจะไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยนามสกุลของเขาจะเรียกเขาว่า
แม้เขาจะตายไปแล้วยิงตัวตายไป แต่ไม่รู้ว่าไอ้จุดประสงค์วัตถุประสงค์ในการก่อเหตุของคนคนนี้เนี่ยต้องการให้มีคนพูดถึงหรือจดจำหรืออะไรยังไง เราจะไม่ไม่ไปพูดชื่อของเขาท่านจะไม่เห็นภาพของเขา ภาพการก่อเหตุที่รุนแรงต่างๆท่านจะไม่เห็นจากที่นี่ ความสูญเสียต่างๆแน่นอนว่าผู้ที่เป็นครอบครัวของผู้ที่

กับการก่อเหตุซึ่งหลายครั้งหลายหนในประเทศไทยเหตุกราดยิงแบบนี้เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่อย่างเช่นทหารหรือตำรวจแล้วก็มีปืนอยู่ในมือทั้งนั้น ท่านพลตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ อีกท่านหนึ่ง ท่านเป็นอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมท่านคงจะพูดได้เกี่ยว
กับเรื่องของระบบราชการ คดีหลากหลายต่างๆ ที่ มีการฟ้องร้องมีการดำเนินคดีกันระหว่างผู้ที่เป็นพนักงานของรัฐ ผู้บังคับบัญชาหน่วยงานต้นสังกัดพวกนี้เนี่ย
มันนำมาสู่ความเครียดความคลั่งความแค้นอะไรยังไงหรือไม่
และอีกท่านหนึ่งผมว่าสำคัญมากในช่วงเวลานี้นะฮะ
ท่านนายแพทยงยุทธ์วงพิรมศาลนะครับท่าน
ที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตและอดีตนายกสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทย
คุณหมอออกมาพูดเรื่องของจิตใจเอาไว้มากมาย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหมอบอกว่า
ไม่ใช่แค่เรื่องจิตใจนะเรื่องอาวุธปืนก็ต้องไปดู
มาถอดบทเรียนกันนะครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ

มันเป็นความสูญเสียโศกเศร้าจริงนะฮะ

ถ้าเอาช่วงเวลาที่ที่เกิดเหตุเนี่ยอย่างโคราชเนี่ย

ทหารไปยิงเพื่อนทหารด้วยกันเอง

ประชาชนหรือว่าสังคมเนี่ยเขามีคำถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

มันเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยแล้วจะทำยังไง
ไม่ให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ต้องเรียนเชิญทั้งสามท่านมาร่วมพูดคุยแล้วก็หาทางออกถอดบทเรียนด้วยกัน
ท่านไหนก่อนดี เอาตำรวจก่อนได้ไหมครับ
ผู้ที่ก่อเหตุแบบนี้เนี่ยส่วนมากเป็นบุคคลหรือเจ้าหน้าที่
ที่ใกล้ชิดอาวุธปืนมากที่สุด เห็นไหมครับ อืม

ที่มีการเกี่ยวข้องกับอาวุธปืน
ตำรวจใช่ไหมต้องใช้วุฒิปืน ในการทำงาน

ไม่ว่าจะใช้วุฒิปืนการฝึกอะไรต่าง
ก็เกี่ยวข้องอาวุธปืนทั้งสิ้น
แล้วเวลาไปก่อคดีต่างเนี่ย
ก็จะใช้ความลดความรุนแรง
หรือ สร้างความรุนแรงก็ด้วยอาวุธปืน
ดังนั้น เขาบอกอยู่แล้วว่า
ถ้าความรุนแรงถ้ามีอาวุธปืน ครับ
แล้วไปก่อเหตุ ความรุนแรงก็จะเกิดทันที

เวลาออกเวร ผมต้องคืนปืนนะ

เราเบิกปืน เราต้องคืนปืน

คุณอาจจะไปเมาไปพูดอะไรไปทะเลาะชาวบ้าน

ถ้าเกิดผมกับคุณภาคภูมิไปเจอกันรถเฉียวชนกัน
ถ้าไม่มีวุฒิปืนอย่างมากผมก็ชกหน้าคุณ
ผมก็ตาเขียวคุณก็ปากแตก
แต่ถ้าผมมีวุฒิปืน ผมจะเอาวุธปืนมาตัดสินแล้ว
ไอ้นี่คือความรุนแรงเช่นเดียวกัน
ทหารตำรวจที่มีใกล้ชิดอาวุธปืน
เวลาก่อเหตุความรุนแรงหรือความเครียด

เลยต้องใช้อาวุธปืนตัวนี้มาตัดสิน
คดีนี้ผมมองว่ามันเกิดจาก เครียดแล้วก็คลั่ง

เครียดเอาละเราก็รู้อยู่แล้ว

ดำเนินคดีถูกออกจากราชการ
เราไม่รู้มีครอบครัวเป็นยังไงล่ะไง

ตอนนี้ความเครียดพอคนไปคุณไปเกี่ยวข้องยาเสพติดขึ้นมา

ตำรวจนี้ไม่มีผลของยาเสพติดในเลือด

คุณอาจจะไม่เสพแล้วคั่งก็ได้

เพราะนี่ถ้าเกิดไปตรวจอย่างนี้แสดงว่า
ในเลือดสามวันที่แล้วเนี่ยไม่มีการเสพมา

มันถึงความเกิดคลั่งขึ้นมา

ผมยังมองว่าคราวนี้ต้องถอดบทเรียน
ผมยังไม่มองว่าทำไมต้องไปยิงที่อบตนี้

ผมว่ามองว่าถ้าความเครียดตรงนี้
ต้องไปดูว่าทำไมถึงต้อง ต้องไปที่อบต ต้องไปดูมูล ทำไมต้องยิงตัวนี้เอาละตรรกะบอกว่าเวลาผู้ผู้คั่งหรือเพื่ออะไรต่างๆต้องยิงกับคน
ที่ อ่อนแอ เด็กใช่ไหมตามต่างประเทศก็ยิงตามโรงเรียน อ่อนแอ
หยุดนะ อย่าไปหยุดว่าผู้ต้องหาตายแล้ว

ใครเกี่ยวข้องแม้แต่ติดยาเสพติดยังไง

มันจะได้ไปอุดไปทำให้การเกิดเหตุนี่น้อยลง คือ คุณหมอยงยุทธ
ถ้าถ้าฟังจากทางที่ท่านรองแต้มบอกเนี่ยถ้าในวงของตำรวจที่มอง
มองเข้าไปเนี่ย มันมันออกมาได้ หลายอย่าง
เหลือเกินที่มันจะวิเคราะห์ได้เอายาเสพติดก็ได้
ความเครียดในจิตใจก็ได้จากการทำงานหรือว่าคดีต่าง
หรือว่าเรื่องของ การใช้อาวุธปืนต่างเนี่ย
คือมันมันควรจะดูจุดไหนเป็นสำคัญ เรื่องนี้มันมีการศึกษาระดับโลก
ชัดเจนนะครับว่าในการเกิดเหตุร้อยครั้งเนี่ย
ครับนะฮะมากกว่าเก้าสิบหกจะมาจากผู้ที่ไม่ป่วย
จะมาจากความเครียดทะเลาะเบาะแว้งเมาอะไรก็ตามแต่ไม่ป่วย
ไม่ป่วยอันนี้หมายถึงไม่ป่วยจิต ไม่ป่วยจิต ไม่ป่วยจิต
แล้วก็มีอีกไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ป่วยจิต ครับ
และห้าเปอร์เซ็นต์นี้จะมาจากสองโรคเท่านั้น และหมอย้ำว่าเป็นสองโรคที่ไม่ได้รับการรักษา ครับ
คืออะไร เพื่อความเป็นธรรมกับผู้ป่วยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็มีคนที่สามารถจะป่วยสองโรคนี้ได้
เยอะนะก็คือเอ่อโรคเสพติดโรคติดยา ติดยาเสพติด
กับ โรคจิตที่มีอาการ หลงผิดที่รุนแรง โรคจิตรุนแรง
คือทั้งสองโรคนี้ถ้าเขาได้รับการรักษาโอกาสจะก่อความรุนแรงนี่จะน้อยมาก
เพราะฉะนั้นปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะว่าโรคพวกนี้บำบัดรักษาได้นะครับ
แต่ว่าการที่เขาไม่ได้รับการบำบัดรักษาเนี่ยแล้วก็จริงๆแล้วกลุ่มใหญ่สุดเนี่ยคือกลุ่มที่เป็นโรคติดยา อืม
เพราะว่าแล้วบ้านเราเนี่ยเราก็มีปัญหายาเสพติดสูงใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นกลุ่มที่เราต้องให้ความสำคัญมากๆเลยว่าเขาต้องได้รับการบำบัด
ที่จริงพรบในการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาถือว่าผู้ผู้เสพเป็นผู้ป่วยนะ
คือต้องได้รับการรักษาแต่คนพวกนี้เขาไม่ค่อยรับการรักษาเพราะอะไรเพราะว่าโรคสองโรคนี้เขาไม่ยอมรับตัวเองว่าป่วย
มันไม่เหมือนกับเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือเราเป็นโรคกังวลใช่ไหม
ไปรับการรักษาเพราะฉะนั้นโรคพวกนี้มันจะต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องเช่นครอบครัวสถานที่ทำงาน
เป็นคนพาไปรักษาคราวนี้ถ้าเรามาดูทางด้านที่เอ่อที่ที่รองแต้มพูดเนี่ยผมว่าชัด
คือมีใช้คำว่าเครียด
รวมทั้งอื่นที่ไม่ป่วยนะครับนะเช่นขัดแย้งเมาอะไรอย่างนี้นะ
กับพวกคลั่งใช่ไหมฮะก็คือก็คือเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์กับสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
นะคราวนี้ ปัญหาใหญ่ของเราก็คือว่าพอเรามี ในในฝ่ายสายความมั่นคง
ซึ่งมีการเข้าถึงอาวุธได้ง่ายและมีประสบการณ์การใช้อาวุธเนี่ย
ปัญหาใหญ่ของของการที่เรามีก็คือว่าเราใช้มาตรการวินัยเป็นหลัก ใช้วินัยเป็นหลัก
อ่าก็คือว่าถ้าเกิดทำผิดใช่ไหมฮะเราก็มาให้ถืออาวุธแล้วก็มีตักเตือนปลดออกไล่ออก
อืมโดยเฉพาะการปลดออกไล่ออกเนี่ยนะเอ่อถ้าเกิดเขาป่วยเนี่ย
มันก็เท่ากับเป็นโอกาสที่ว่าเขาจะกลายไปกลายเป็นก่อความรุนแรงได้ โดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
แต่มันจะเกิดผลอย่างนั้น คือพอเรารู้ความผิดของเขาหรือเขามีความผิดปกติ
หน่วยงานราชการเราก็ ให้ออก เหมือนคนเหมือนคนร้ายคนนี้ ให้ออก ให้ออก ครับ
จับได้ว่ามีเสพยาเสพติดมียาบ้าอยู่ ก็ให้ออก ครับ ผมผมใช้คำพูดง่ายๆว่า
ใช้มาตรการวินัยนำมาตรการสุขภาพจิต แต่ แต่ แต่ แต่ เขายังไม่ได้บำบัดรักษา
แล้วแล้วพอเขาออกมาอยู่ที่บ้านก็คือมาอยู่กับสังคมอยู่กับพวกเรา
นี่แหละ อืม ซึ่งซึ่งที่จริงแล้วมันควรจะกลับกันคือควรจะเอามาตรการบำบัด
นำมาตรการวินัยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครเป็นทหารตำรวจก็รู้
ไม่มีใครอยากออกจากราชการหรอกเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรามีหลักข้อนี้
คุณต้องรักษานะแล้วการรักษาที่ต้องรักษาแบบจริงจังนะ
ไม่ใช่แค่ไปรักษาต้องมี โดยหลักถ้าเราถ้าหลายคนดูหนังต่างประเทศ
ที่พระเอกเป็นพวกชอบบุ่มบามเนี่ยจะเห็นว่าก็จะโดนให้แบบว่าต้องไปพบนักจิตยา
หรือจิตแพทย์แล้วก็ต้องมีใบต้องมีรายงานนะ report ว่าคุณได้ไปดูแลจนเรียบร้อยแล้ว
เพราะอย่าลืมว่าคนไข้ประมาณครึ่งหนึ่งจะ drop out ซึ่งแน่นอนคนกลุ่มนี้ไม่ควรจะ
คำว่า drop out คือละทิ้งการรักษาไปรักษาแต่ว่าทิ้งกลางคัน อืม
เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องรักษาจนครบเครื่องเพราะว่าเขามีโอกาสก่อความรุนแรง
และก่อความเสียหายได้มากกว่าคนทั่วไป แต่อาจารย์อาจารย์ปรเมศในในแง่ของของระบบราชการต่าง
คืออาจารย์คงผ่านขดงคดีเกี่ยวกับพวกนี้มาเยอะ คือเอาอย่างอย่างคนร้าย
กรณีนี้เนี่ยเคยติดยาเสพติดตามข้อมูลบอกตั้งแต่เด็กด้วยซ้ำ
ครับ อ่าพอมาเป็นตำรวจก็ก็ยังยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างที่คุณหมอว่าไม่ไม่มีการบำบัดรักษาผมผมเริ่มเห็นด้วยชัดเจนแล้วนะว่าไอ้การที่ไปไล่ออก ครับ

เนี่ยมันเท่ากับไปเสริมความเครียดให้เขาเติมให้เขามากขึ้น อันนี้อันนี้คือส่วนหนึ่งแต่ว่าที่ผ่านมาเราบอกว่าต้องเข้าใจนะตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่กับความสุขสำราญนะ เขาอยู่กับ ความเครียดความชั่วร้ายของ คนน่ะ อืม ครับ เครียดคดีใช่พวกเนี้ยเออ
จนบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าผมมีเพื่อนที่เป็นตำรวจหรือน้องๆที่เป็นตำรวจเนี่ย ทำงานมากๆแล้วเครียด ครับ
จริงเรื่องจับยาทุกวันทุกวันทุกวันจนบางครั้งตัวเองกลับไปลองเองว่ามันจะเป็นยังไง
เกิดนานแล้วล่ะเกิดนานมากแล้วตั้งแต่ปีห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ไปจับยาบ้ามาเจ็ดร้อยเมตรแต่เวลาทำสำนวนทำ ครับ
ร้อยเมตร อ้าว อีกหกร้อย หายไปไหน
อมไปเสียก็ถูกดำเนินคดีตำรวจเขาก็ดำเนินคดีนะครับอันนี้ก็ก็มี
ซื้อแต่พักหลังเนี่ยมันมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนรูปไปคือเพราะเขาทำงานเขาคุณคุณคุ้นชินนะครับคุ้นชิน ครับ
บางทีเรามีเพื่อนเป็นตำรวจถ้าเราไม่รู้จักกันบางทีเขาพูดจาอาจจะไม่สุภาพ
เพราะเขาต้องพูดกับคนที่กระทำความผิดทุกวันอันนี้คือธรรมชาติของเขา
ต้องต้องเข้าใจอย่างนี้นะ ต้องแต่พอโตขึ้นหน่อยเขาจะดีขึ้น ครับ
ปัญหาว่าคดีประเภทนี้มันค่อนข้างเยอะ
แล้ว ตำรวจที่กระทำความผิดพวกนี้ก็ไม่ใช่น้อย นะครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันดีขึ้น ที่เราจะมานั่งดูแลกัน
ต้องยอมรับเลยผมยอมรับสิ่งหนึ่งที่เราต้องพูดถึงจริง
อย่างที่ท่านรองแต้มพูดเรื่องปืน เรื่องปืนเนี่ย มันมีแล้วมีตลอดชีพเลยนะ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอกลับมาคุยกันต่ออาจารย์
เพราะคนคนคุยกันเยอะแล้วสังคมตั้งคำถามกันเยอะเรื่องอาวุธปืน
ไม่ใช่แค่ปืนในมือของเจ้าหน้าที่รัฐที่เขาสามารถมีปืนได้นะ
อย่างทหารหรือว่าตำรวจ อืม คนทั่วไปเองเนี่ยคนไทยเองก็มีปืนเยอะนะครับ
แล้วพอมีเวลาเกิดเหตุมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
มันมีอาวุธอยู่ในมือเหมือนที่รองแต้มบอก
แก้กันยังไงด้วยตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับ ครับ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้เราถอดบทเรียน
เหตุสะเทือนใจเหตุโศกเศร้าที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูเมื่อวาน
รวมทั้งเหตุการณ์ที่มันมีลักษณะเหมือนเหมือนกันก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่ได้คุยกันเนี่ย ทางท่านรองแต้มคุณหมอยงยุทธ
หรือว่าอาจารย์ปรเมฆ เราเจาะไปที่ตัวของเหตุล่าสุดหรือว่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
ในคดีที่ผ่านมาส่วนมาก จะเป็นตำรวจหรือว่าทหารที่มีปืนอยู่ในมือ
เราก็เลยคุยกันไปถึงว่าถ้ามันจะมาจากความเครียดหรือการใช้ยาเสพติดก็แล้วแต่หน่วยงานต้นสังกัด
เวลาเขากรองคนสกรีนคนได้เนี่ยเขาควรจะบำบัดก่อน
ก่อนจะไปลงโทษทางวินัยให้ออกหรือปลดออกแล้วเขาไปอยู่ร่วมกับสังคม
คลั่งไปอะไรขึ้นมามีปืนอยู่ในมือก่อเหตุอีก
ซึ่งวันนี้คนไทยก็คุยกันเยอะเรื่องของอาวุธปืน
อย่าง พอเรามีข่าวที่หนองบัวลำพูเมื่อวานนะฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันหรือเปล่าหรือว่าจะสองสามปีที่ผ่านมา
พลเรือนไทยครอบครองอาวุธปืนอยู่เนี่ย
คิดเป็นอัตราส่วนต่อประชากรนะ หนึ่งร้อยคน ต่อสิบห้ากระบอก
มีกลมเนี่ยประมาณสิบล้าน สามแสนกระบอก
แยกเป็นปืนที่ถูกกฎหมายหกล้านสอง
ปืนเถื่อนไม่ถูกกฎหมายสี่ล้านหนึ่ง
อันนี้ไม่รวมไอ้ผมว่าปัจจุบันมันอาจจะมีพวกไทยประดิษฐ์ปืนปากกาอะไรพวกนี้อีก

เอาถามทั้งอดีตตำรวจก่อน เอาอย่างนี้ครับ
คือการขออนุญาตอาวุธปืนเนี่ยอืม
มันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีสองหน่วยงาน

กรมการปกครองก็กระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทย

ตำรวจด้วยเพราะว่าเวลาคุณจะซื้ออาวุธปืน คุณต้องขอใบอนุญาตแล้วปหนึ่งปสองปสามยันปสี่ ครับ
ปสี่นี่คือปสุดท้ายคือให้มีอาวุธปืน ในครอบครองอาวุธปืนและก็ใช้อาวุธปืน
ใช้ด้วย ครอบครองและใช้ ใช้ด้วย ใช้ เป็นอันสุดท้ายแต่เวลาคุณก่อนจะขอเนี่ยมันมีระเบียบอยู่แล้ว
ว่าคุณต้องสอบประวัติ ของคนที่ขอคนที่ขอต้องมีประวัติดีความประพฤติดี
คนหน้าที่ที่สอบประวัติก็คือตำรวจละ คือถ้าผมจะซื้ออาวุธปืนเนี่ยผมต้องขออนุญาตจากกระทรวงมหาดไทยกรมการ ปกครอง ครับ
ผมต้องสอบเนี่ยเสร็จแล้วคุณจะ ต้องมาสอบประวัติผมต้องสอบประวัติ คุณแต่ แต่ ผมต้องไปให้ตำรวจเนี่ยสอบประวัติก่อน
แต่นี้ถ้าเกิดสองหน่วยงานเอาจริงเอาจังตัวนี้ อาวุธปืน ที่จะขออนุญาตมันก็ยากขึ้น ครับ
มันต้องไปตรงไหนก่อนรองแต้มไปไปขอก่อน ไปขอก่อน ต้องขอก่อน แล้วก็เขาก็จะให้มาตรวจสอบประวัติ
แล้วค่อยกลับไปหาเขาอีกรอบหนึ่ง ครับแล้วตรวจสอบประวัติมีผลออกมาก็ไปให้เขาก็ต้องหนึ่งสองสามต่อไป
แต่นี่ถ้าตรวจสอบประวัติถ้าเกิดตำรวจเนี่ยรู้ ว่าคนนี้มีประวัติไม่ดีไม่งาม
ชอบทะเลาะวิวาทชอบใช้อาวุธปืนต่างๆคุณก็บอกประวัติเข้าไปในอำเภอก็ต้องไม่ให้เหมือนกันนะ
อย่างอาจารย์ปรเมศพูด บอกว่าที่ปลัดอะไรห้าหมื่นก็ออกใบอนุญาตยังไงฮะ
ก็เพราะมันมีอะไรมันง้างไง ทางภาคเหนือ มันมาง้างไงง้างให้ตรงเนี้ยมัน มันทำให้เปิด เอา เงินไปให้เจ้าหน้าที่แล้วก็
ใช่มันก็เปิดช่องนะให้มีการครอบครองอาวุธปืนได้ง่ายขึ้น
หรือว่าดูแลว่าคุณควรจะมีปืนในความครอบครองหรือเปล่า

ผมถามว่าอาวุธปืนมาได้ไงแล้วไอ้
เพราะผมมีปืนเอาล่ะจะผิดเลยก็เรื่องการพกพาปืนในที่สาธารณะ
หรือใน หมู่บ้านไม่ชุมชนไม่มีเหตุสมควรก็เพียงแค่นั้นชุมชน

อาวุธปืนนี่เป็นสิทธิ์ส่วนตัวนะ
ถึงผมปลดเกษียณแต่ผมก็เป็นปืนของผม แต่ ไม่ใช่อาวุธปืนก็ บริการเขาต้องคืน คืน แต่ส่วนตัวเนี่ยเขา ยังมีได้ แต่ไอ้ ตำรวจคนนี้ มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะนำ คือถ้าเป็นปืน ปืนราชการเนี่ยยึดได้ใช่ไหม หรือ อ่าเขาเขาต้องคืนอยู่ แล้วถ้าเขาแต่ปืนส่วนตัวไปยึดเขาไม่ ได้ อืม คืน
พาไปในสถานที่ต่างๆตำรวจเจอก็ต้องจับ พบผิดพกพาอาวุธปืนในเมืองบ้านหรือสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควรไม่มีเหตุ
แม้คุณมีใบอนุญาตให้ครอบครองกับใช้แต่คุณพกไม่
คุณต้องครอบครองอยู่ที่บ้านอย่างที่หมอพูดอะ
ว่าจะซื้อปืนป้องกันโจรคุณก็ต้องป้องกันไว้ที่บ้าน
คุณจะมาข้างนอกไม่ได้มาก่อเหตุไม่ได้
แต่เวลาเขาไปขอใบอนุญาตอาวุธปืนถ้าฟังจากทางรองแต้มบอกเนี่ย
คือสอบประวัติแล้วก็ไปขอใบอนุญาต ครับ
เอาเขาไม่สอบยิงการใช้ว่าคุณใช้เป็นหรือเปล่า
คุณ คุณมีทฤษฎี เหมือนเรา ไปสอบใบขับขี่อะ มันมันต้องมีการการฝึกหัด การใช้ไม่มี ตอนหลัง รู้สึกตอนหลังรู้สึก
ตอนหลังรู้สึกว่าจะมีระเบียบว่า
ต้องมีการเรียนฝึกการใช้อาวุธปืน ประกอบไปด้วยรู้สึกจะมีอืม
คือต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีตัวนี้
อันที่สองเขาจะมีอะไรรู้ไหมเวลาซื้อปืนแล้วเนี่ย
เขาจะเอาปืนนั้นไปยิง เก็บกระหัวกระสุนไว้ อืม
เพื่อเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหลักฐานไว้
เพราะถ้าเกิดปืนนี้ไปยิงใครแล้วลูกกระสุนเนี่ยมาเข้ากันได้
แสดงรู้เลยไอ้คนยิงเป็นปืนกระบอกนี้

พอก๊อฟเนี่ยเขาเขารู้ปุ๊บเขาไปรู้แล้วพอก๊อฟคนนี้
ไปฝึกยิง สนามเขาไปเก็บหัวมา อืม ที่ไหน
แล้วก็มาตรวจกระสุนปืนที่ศพเข้ากันได้เห็นไหม

ว่าการมีอาวุธปืนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติ

เพราะว่าเราลองดูข่าวสิครับอย่างเช่นเด็กทะเลาะกันเนี่ยเอาปืนจากบ้าน
ก็ปืนของพ่อคืออย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างใช่ไหม
มันไม่ใช่เรื่องที่ สังคมจะยอมรับ
เพราะฉะนั้นการมีอาวุธต้องต้องง่าย

ถ้าเราคิดตัวเลขกลมคือเมืองไทยมีปืนอยู่สิบล้าน
ครึ่งหนึ่งถูกกฎหมายห้าล้านอีกครึ่งหนึ่งไม่ถูกกฎหมาย
ฉะนั้นเราต้องทบทวนกฎหมายของกระบวนการนี้ทั้งหมด
การพกพาเราต้องมีการตรวจสอบไหม ให้มากกว่านี้
ถ้าพบแล้วต้องถือว่าเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะมีอาวุธปืนต่อไป ส่วน
ถ้าถ้าผมคิดว่าถ้าเราเราว่ากันแรงเลย

เดี๋ยวนี้เนี่ยมีใครไปตามจับไหม

ขายอาวุธปืนขายเครื่องกระสุนปืน

เวลาจับได้แล้วไอ้เด็กที่มันใช้ปืนบอกสั่งมาจากอินเทอร์เน็ต
คือแบบนี้ผมคิดว่าเราต้องคือสังคมมันเปลี่ยนไปมากมายมหาศาล
แต่เรายังใช้กฎหมายเก่ามากนะซึ่งผมคิดว่ามันไม่ทันกับสถานการณ์
แล้วแล้วจริงแล้วเนี่ยอย่างอย่างที่รองแต้มพูดเมื่อกี้เนี่ยผมเคยมีคนรู้จัก ครับ
เขาเนี่ยมาปรึกษาว่าเขาเนี่ยมีคนจะขายปืนถูกกฎหมายในราคาไม่แพงเพราะเขาร้อนเงิน
ผมเตือนเขาเลยนะว่าคุณอาจจะไม่มีโอกาสเลยที่จะได้ใช้ปืนนี้ป้องกันตัวเอง
เช่นมีโจรเข้ามา เขาเขาบอกเขาจะซื้อเพื่ออะไรนะคุณหมอ
ป้องกันตัวเอง เพราะว่าจะมีโจรเข้าบ้าน ซื้อไว้เพื่อป้องกันตัวเอง อ่าเดี๋ยวโจร
แต่ว่าโอกาสที่ว่าถ้าเกิดเรื่องเรื่องไปหรือเด็กเอาไปแล้วมันกลายเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
มันอาวุธปืนเนี่ยมันจะสร้างปัญหามหาศาลเพราะฉะนั้นผมก็ ยืนยันเลยว่าอย่าซื้อ
ไม่ว่ามันจะเป็นถูกกฎหมายและราคาไม่แพง
คุณหมอบอกเขาเลยว่าคุณไม่มีโอกาสคุณแทบจะไม่มีโอกาสใช้ปืนป้องกันโจรเลยล่ะ
มันจะเกิดโอกาสที่คนในบ้านหรือ เกิดเหตุอย่างอื่นมันจะมากกว่าด้วยซ้ำอย่าง
ถูกกฎหมายทั้งผิดกฎหมายมันถูกลงทะเบียนยังไงมันถูกซื้อยังไงมันถูกใช้ยังไงแล้ววางกฎหมายใหม่เลยนะครับถ้าเพราะว่าเราถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราแก้ที่ต้นเหตุสำคัญเลยนะครับเพราะว่าองค์การอนามัยโลกบอกไว้เลยว่าปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของการความรุนแรงนี่คือการใช้อาวุธปืนซึ่งหมาย
แข็งถึงมันจะยิงได้ไอ้นี่มันใส่ลูกปั๊บยิงได้เลยครับตัวเนี้ย
ซิกซาเออร์ตัวนี้เป็นการนำเข้า
อันที่สองพอนำเข้าโดยเหตุผลว่าตอนนั้นตำรวจขาดแคลนอาวุธปืน
ทีนี้กฎหมายเรื่องอาวุธปืนเนี่ย
เรามองได้ว่าพอมีแล้วอย่างที่ท่านรองแต้มว่า
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็นทรัพย์สิน
ใบอนุญาตมีอาวุธปืนคือปสี่เนี่ยมันเหมือนโฉนดที่ดิน
แต่มันต่างโฉนดที่ดินตรงมันเพิกถอนไม่ได้
มีแล้วมีตลอดการอันนี้คืออันหนึ่ง

มองอีกมุมนึงนะในฐานะเป็นคนที่ทำงานด้านกฎหมายเนี่ย มีอีกมุมหนึ่งคุณหมอครับ ครับ
อย่างกรณีที่ว่าเจ้าของอาวุธปืนเสียชีวิต
มันต้องมีการโอนทางมรดก
คำถามณเวลานี้

แต่เขาไม่ได้คุมการอนุญาต
ท่านอนุญาตพาอาวุธปืนติดตัวแต่ยากมากขอยากมาก
ส่วนในจังหวัดเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็นคนอนุญาต

ไอ้ตรงเนี้ยผมเห็นด้วยว่าต้องต้องดูว่าปืนเนี่ยมันจะเพิกถอนได้ไหม
อย่างอย่างจะมองอย่างที่ผู้การแต้มพูดนะไอ้นี่ประวัติไม่ดี
ไม่อนุญาตอาวุธปืนถามต่อไปถ้าไอ้นี่ตอนนี้เคยมีอาวุธปืน
แล้วประวัติมันไม่ดีไปก่ออาชญากรรมถอนใบอนุญาตปืนได้ไหม
มันไม่มีระบบเพิกถอนไงใบขับขี่มีเพิกถอนใช่ไหม
แต่อาวุธปืนไม่มีเพิกถอนฮะ มันต้อง แล้ว
กว่าจะเกิดเหตุ ขอ คือถ้าผมไปขออนุญาตแล้วได้
อาวุธปืนมาในความครอบครองเนี่ยผมยาวเลยใช่ไหม
ยาวถึงลูกหลานเลย เป็นมรดกไง
ใบขับขี่นี่ห้าปีผมยังต้องไปสอบใหม่นะไปขอใหม่นะ
ผมตายผมยังมอบมรดกให้ลูกได้ ปืน ใช่

ขออนุญาตเหมือนเดิมขออนุญาตรับโอน แค่นั้นเอง ไปโอน ถูกต้องครับ ครับ

การใช้อาวุธปืนมันไม่จำเป็นต้องมีปัญหาความประพฤติ
มีปัญหาบันดาลโทษะมีปัญหาทะเลาะวิวาท
คือคนเหล่านี้ตามประวัติอาจจะไม่ได้มีความประพฤติเลวร้าย
แต่ว่าพอมันมีอาวุธปืนมันก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรงที่
รูปแบบรุนแรงสูงสุดก็คือฆ่ากันตาย

เดี๋ยวคงต้องคุยกันต่อว่าเออแล้วจะเอายังไงกัน
มันจะสังขยนายังไงเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายอาวุธปืน
คนออกใบอนุญาตหรือว่าคนที่จะต้องไปตรวจจับไปกวดขันอีก

ท่านผู้ชมครับที่เราถอดบทเรียนกันในวันนี้เนี่ย
จุดสำคัญอย่างหนึ่งที่เราเห็นตรงกันก็คือ
ปืนมันหาง่ายปืนมันอยู่ในความครอบครองง่ายเหลือเกิน

คุยกันมาเมื่อสักครู่นี้ต่อเนื่องตรงนี้หน่อย
เราจะเริ่มต้นตรงไหนในการจัดการหรือว่าปรับระบบใหม่
ว่าควรจะมีหรือไม่ควรจะมีสำหรับใครที่ควรจะได้บ้างอย่างนี้ อืม คือ
คือไอ้การที่มีไว้เพื่อป้องกันมันได้นะครับ
แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่ท่านรองแต้มพูดว่ามันอนุญาตมันง่ายเกินไป
คืออยู่ที่คนอยู่ที่คนอนุญาตระบบนี่ใช้ได้นะครับแต่ว่าควรจะจำกัดการนำเข้า
อย่างที่ผมบอกไง ที่เราเรียกว่าปืนสวัสดิการเนี่ย
ลองเช็คดูสิครับว่าในรอบสิบปีเนี่ยอนุญาตเข้ามาเท่าไหร่คือเรา

เราอนุญาตให้มีการเอาปืนเข้ามาหรือว่าอนุญาตให้คนได้ใช้ปืนเนี่ย

มากเกินไปอ่ามากเกินไปด้วยง่ายเกินไปด้วยไหม
ก็อาจจะได้อาจจะได้ว่าง่ายเกินไป

หลังจากนั้นก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ ตรวจสอบอีกเลยด้วยคือ คือเราเราเราไม่ได้โทษว่า
ไม่ได้โทษว่าอาวุธปืนนี่เป็นจำเลยในคดีนี้นะ ไม่ใช่อืม
แต่ว่าอย่างที่ท่านรองแต้มพูดถึงว่า
คนมีอาวุธเนี่ยยกตัวอย่างที่

ไปกินเหล้าตอนคืนทหารทหารพราน
มันก็เหมือนกันมันอยู่ใกล้ไง
คำถามว่าทำยังไงที่จะจำกัด
สมัยหนึ่งเราเคยจำเลยเราเคยให้แสดงว่า
ใครมีอาวุธปืนเท่าไหร่นิรโทษกรรม
ตอนนั้นก็หนักแล้วนะสมัยท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ก็เยอะนะ
พอมาตอนนี้ที่คุณหมอพูดเมื่อกี้เรื่องการติดยาเนี่ย

ท่านชาวลิตยงใจยุทธรองท่านนายกเป็นคนเซ็นนะ

โรคติดยาเสพติดอย่างร้ายแรง ห้ามเป็น

แต่ล่าสุดเห็นเขาบอกเขามีระเบียบ

สารสารปกครองเขาเคยตัดสินว่า
เด็กอายุสิบหกปีเคยติดยาเสพติด
ซึ่งผู้การภาคห้าเนี่ยเขาไม่ให้สอบ
ไม่ให้สอบเข้าโรงเรียนในร้อยโรงเรียนในสิบตำรวจ

สารปกครองก็มองในแง่ดีว่าควรให้โอกาส
แต่ไม่ได้พูดถึงการบำบัดรักษา

มาตรการที่จะพยายามคัดกรองเนี่ยนะตัวที่น่าจะได้ผลคงคงที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดคือเรื่องยาเสพติด
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยไปคัดกรองไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเขาเขาอาจจะไม่ได้ตอนคัดกรองเขาจะไม่ได้มีปัญหา
ทุกหน่วยงานต้องมีมาตรการของสุขภาพจิตควบคู่กับมาตรการวินัยไม่ใช่เอาวินัยนำคณิ
แต่มองว่ามันต้องมีสองเลเวล คือถ้าเป็นฐานตำรวจต้อง ยังไงฮะ
เลเวลนี้ต้องต้องต้องชัดเจนมาก ทหารตำรวจต้องมีการคัดกรอง
สุขภาพจิต ท่านท่านรองแต้มปกติตำรวจเขาเขาคัดกรองสุขภาพจิต ครับ
หรือเขาตรวจสุขภาพจิตป่ะ แต่นี้คนไม่รู้นะ การเข้าตำรวจเนี่ย
ผ่านระบบระเบียบนี่ยากมาก เขามีขั้นคัดกรองหลายคัดกรองมาก อืม
ไม่มีใครรู้ แต่ละเวลาพอมีเกิดเหตุคนจะย้อนว่าเอ๊ะมาได้ยังไง อืม
อย่าง พี่หมอพูดเนี่ยมันติดยาเสพติดหลังจากเป็นตำรวจแล้ว อืม อืม
เหมือนอย่างพี่อาจารย์ปรเมศพูดว่า ตำรวจเขาไม่ให้เอาประวัติที่คนที่เสพยาเสพติดเข้ามา
ครับ เพราะเขาเขียนในกฎไงว่าคนที่เกี่ยวข้องเรื่องยาเสพติดเนี่ย
เราจะไม่รับ อันนี้ก่อนนะจะเกี่ยวเพราะมันจะเกี่ยวพันกันหมด
อาจารย์ปรเมฆบอกสารปกครองบอกให้รับ ให้เข้าไปสอบเข้าไปสอบ
แต่พอถึงเวลานั้น ตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์จะก็ไม่รับคุณนะ
ไม่รับก็ได้ แต่ แต่ทีนี้ตอนก็ไม่รับก็ได้ ใช่ไหม
ตอนที่สัมภาษณ์เข้าเนี่ยโอเคล่ะตรวจสอบทุกอย่างประวงประวัติ
ว่าสุขภาพจิตแต่แต่ตอนที่ทำงานแล้วเหมือนที่คุณหมอยงยุทธ์บอก
ก็ทำงาน นี่มันมาเกิดทีหลัง รายปีอะระหว่างปีระหว่างปี
ตำรวจเขามีตรวจสุขภาพจิตไหม อย่างที่พี่หมอพูดเมื่อกี้
วันนี้ก็จะพูดกันเรื่องวินัย กับเรื่องเรื่องจิต อืมครับ
คดีนี้ตำรวจเนี่ย ถามว่า ผิด แล้วจะมาเอาเขาไปบำบัดได้ไหม
มันไม่ได้ เพราะกฎหมายบอกเลยมียาเสพติดครอบครองเนี่ย
ตำรวจเขียนเลยว่าต้องออกอย่างเดียว แต่มันมีกลุ่มหนึ่งที่ตำรวจเขาก็ไปบำบัด
ไอ้พวกที่ติดยาเสพติดแล้วก็มีพฤติกรรมยาเสพติด
แล้วไปตรวจสารเจอเขาก็เอาไปบำบัด ก็มีเขาทำ อืม
มันสองอย่างกันแต่อะไรที่มันผิดกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาพี่ปรเมศ
หรือยังครอบครองเนี่ยคุณจะไปบำบัดไม่ได้แล้ว คือคือผมกำลังอยากรู้
ผมอยากรู้ว่า ทุกปีทุกปีเนี่ยหน่วยงานตำรวจอะ ครับ
เขาตรวจสุขภาพจิตกันไหม ว่าเ ครี ยดมากเครียดน้อยคือ สุขภาพ จิตผม
คุณมีอาการบ่งบอกว่าคุณจะจะเครียดแล้วไปคลั่งแล้วไป คือ
ลืมว่าเราตรวจสุขภาพกายทุกปีนะเป็นกฎหมาย แต่ว่า อ่าใช่อย่าง อย่าง
ไทยรัฐทีวีผมก็มีตรวจสุขภาพทุกปีประจำเป็นร่างกาย แต่แปลก
ไหมว่าเราไม่มีตรวจสุขภาพจิต ตำรวจมีไหม แต่ผมไม่รู้จำไม่ได้
เพราะรุ่นผมเนี่ยไม่มี รุ่นท่านรองแต้มเนี่ยไม่มีตรวจ
ให้เป็นประ จำปีหมอว่า ไม่มีสมัยนี้อาจจะมีหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะว่าตอนนี้คนมาพูดถึง
เรื่องการตรวจสุขภาพจิตสมัยนี้อาจจะมี สมัยนี้อาจจะมีก็ได้
สมัยก่อนผมมีบางทีผมไปรับตำแหน่งที่สำคัญสำคัญที่เราพูดไม่ได้เนี่ย
ผมก็ตรวจสุขภาพจิตเหมือนกัน อ่าอย่างแต่คุณหมอบอกต้องมี
ทหารตำรวจยังไงต้องมีทุกปี คือขณะนี้ทางกรมพระจิต
ท่านที่กรมสุขภาพจิตเนี่ยเขาดำริให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ง่าย อืม
โดยเป็นโปรแกรมที่สามารถตรวจได้ประจำปีของแต่ละองค์กรและเป็นความลับขององค์กรเอง นะ
โดยที่ทำเป็นแบบสอบถามพื้นฐานที่จะคัดกรองปัญหาสุขภาพจิตพื้นฐานเช่นเครียด อืม
ซึ่งเครียดเนี่ยมันนำไปสู่การทำร้ายคนอื่นได้ นะเอ่อ ครับ
การทำร้ายตัวเองการความคิดฆ่าตัวตายแล้วก็ภาวะซึมเศร้า ครับ
สามารถคัดกรองแล้วก็รู้ได้ว่าใครเสี่ยงที่จะต้องช่วย แล้วมันเป็นระบบอินเทอร์เน็ตที่เขาสามารถที่จะ
ประมวลข้อมูลขององค์กรได้เลย แล้วก็สามารถแก้ไขได้ทั้งระดับบุคคลถ้าใครเสี่ยงมาก
แล้วก็ระดับองค์กรเพราะมันมันมีหลักเลยว่าองค์กรเนี่ยมันจะต้องมีมาตรฐานการดูแลสุขภาพจิต
ซึ่งว่าด้วยสามเรื่องก็คือเรื่องการจัดการความเครียด
การจัดการการเงินและการจัดการสัมพันธภาพเพราะสามตัวนี้แหละคือตัวที่ทำให้เกิดปัญหา
ใช่ไหมฮะ เอ่อซึ่งมาตรการนี้ทำไม่ยาก ซึ่งตรวจไม่ยาก มาตรการนี้ทำไม่ยาก
เรารู้ว่าองค์กรเรามีระดับความเครียดสูงครับนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ
ผมคิดว่าประชาชนไทยตอนนี้รู้จักเป็น Health Check In นะมันเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ได้สองแบบ
คือใช้ได้กับตัวเราเองเพื่อประเมินความเครียดของเรา
แล้วมันมีใช้ได้กับองค์กรเพื่อให้องค์กรทั้งองค์กรเห็นภาพรวมขององค์กรตัวเอง
และรู้ว่าหนึ่งทั้งองค์กรเราควรจะปรับปรุงอะไร กับอันที่สองคือ ครับ
รายบุคคลคนไหนที่เสี่ยงเพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราทำให้เป็นกฎหมายซะ
ว่าเหมือนกับว่าคุณต้องตรวจสุขภาพกายใช่ไหมก็ตรวจสุขภาพจิต ครับ
แล้วถ้าตรวจสุขภาพจิตถ้าเป็นกลุ่มทหารตำรวจ อ่า
มาตรการจะต้องสูงกว่าหน่วยงานทั่วไปเพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่จะมีโอกาสที่จะสร้างความรุนแรงได้ได้ได้มากกว่าทั่วไป
แต่หมายถึงว่าก็ต้องช่วยทั้งคู่นะครับคำว่ามาตรการสุขภาพจิตเนี่ยเอ่อ ครับ
เป็นมาตรการช่วยเหลือ ให้เขาได้รับ
การบำบัดรักษา เพราะถ้าที่เราฟังกันมาเนี่ยก็คืออะ
หนึ่งคือไปเข้มงวดกวดขันเรื่องของอาวุธปืน ใช่ไหมอาวุธปืน การนำเข้าการอนุญาตการควบคุม
ทหารตำรวจเนี่ย คุณต้องเข้มงวดเรื่องการตรวจสุขภาพจิตดูแลตรงนี้เขาด้วย
ครับแล้วถ้ามีปัญหาพบปัญหาเนี่ยอย่าเพิ่งไปใช้วินัยอ่า
ไม่ว่าจะเป็นให้ออกพักงานหรือว่าไล่ออกคุณต้องบำบัดเขาก่อน
อย่างนั้นเขาออกไปเนี่ยเขาก็ไปอยู่กับสังคมก็เราก็ไม่รู้จะอยู่กับ
คนที่ไปก่อเหตุอะไรยังไงหรือเปล่า ผลักภาระไปสู่สังคม
จริงๆมีเขาบำบัดหมดยกเว้น เป็นกฎหมายบางอย่างที่ มันไปบำบัดไม่ได้
อย่างที่มียาครอบครอง มันผิดกฎหมาย ทีนี้ เวลาจะหมดเลยสามสี่นาทีฮะ
ผมขออีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้สังคมไทยก็ถามกันมากว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยล่าสุดอย่างหนองบุรมภูเนี่ย
มันต้องไปปฏิรูป ตำรวจไหม
กระบวนการตำรวจระบบตำรวจอะไรพวกนี้มัน
ถ้าถามผมผมว่าไม่ไม่ถึงขนาดปฏิรูปตำรวจ
แต่ต้องไปดูระบบกฎหมายทั้งหมด
ทั้งหมดตั้งแต่การนำอาวุธปืนการมีการอนุญาต
รวมถึงการดำเนินการของอย่างที่คุณหมอว่าในการสร้างความมั่นคง
บังคับบัญชาไปทำให้เกิดความเครียดในการทำงาน

อันนั้นต้อง ไป ดูตรงนั้น ไม่ยิงพวก กันเองก็ไปยิงชาวบ้านเขาตายอย่างเงี้ย
เห็นด้วยต้องไปดูตรงนั้นว่าจะทำยังไง
แล้วก็เรื่องอาวุธปืนก็สองเรื่อง ควบคู่กันไป
ดูสถิติแล้วหลังเนี่ย ตำรวจตำรวจยิงตัวตายเยอะมาก

เพราะตำรวจเครียดอย่างที่อาจารย์ปรเมศพูดไง
เพราะตำรวจทำงานหนักมากมีความเครียดมาก
ทั้งการบังคับบัญชาทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ย
ตำรวจส่วนมากระยะหลังเนี่ยตำรวจยิงตัวตายเยอะมาก

ตำรวจเลยผู้ผบตรเลยต้องมีคำสั่งว่า
ถ้าตำรวจคนไหน ยิงตัวตายผู้บัญชาต้องรับผิดชอบ
ก็แสดงว่าเขาก็เครียด

แต่ผู้บัญชาไม่ดูแลไม่เอาใจใส่ไง ครับ

มันถึงมีคำสั่งตัวนี้ขึ้นมา

ก็อย่างที่หมอบอกว่าความเครียดมันมีแค่สามอย่างไง
ที่เป็นมาตรฐานที่ต้องทุกองค์กรต้องมีวิธีการจัดการ
ใช่ไหมฮะจะทำไงให้ใครเครียด
มันก็มีวิธีการคลายเครียดที่ทำในองค์กรได้
ทำไงให้จัดการการเงินดี
เพราะว่าการเงินคือปัญหาใหญ่สุดของความเครียด

เพราะความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้าลูกน้องนี่แหละ

เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกหน่วยงานก็ไม่ละเว้นนะ
เพียงแต่ว่าตรงคำถามที่ว่าต้องไปรู้ตำรวจไหม

คือถ้าเรื่องความรุนแรงเนี่ย
มันต้องแก้ปัญหาที่ระบบในการดูแล
คนที่มีปัญหาสุขภาพจิตที่จะไปก่อความรุนแรง
ของตำรวจทหารและหน่วยงานต่างนะครับ
แต่ว่าถ้าตอบโจทย์เรื่องปฏิรูปตำรวจในแง่ที่ว่า

เรื่องของการใช้พักพวก
เรื่องของการที่แบบภารกิจอะไรอย่างนี้

มันไม่ได้มันไม่ไม่ สามารถเอาโจทย์นี้มา ตอบได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ครับ
แต่ไม่ได้ไม่ได้ตอบว่าถ้าเราแก้ปัญหาความ

ผม เหลือเวลาสุดท้ายแล้วจริงๆแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีเองนะฮะ
อาจารย์ปรเมศท่านรองแต้มคนละสามสิบวิก็แล้วกัน

ตำรวจฆ่าตัวตายเนี่ยเยอะโดยเฉพาะพนักงานสอบสวน
เราจะเห็นได้เมื่อสามปีที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนของทุ่งสองห้องก็ฆ่าตัวตาย

มันก็ไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ
ท่านรองแต้มทิ้งท้ายหน่อยไหม ทีนี้ฮะ เอ่อ

คือองค์กรของเราเนี่ยดีหนึ่งในสี่ของโลกนะ
แต่สิ่งที่เราเสียที่คนมององค์กรไม่ดีเพราะคน

ดังนั้นการจะคัดเลือกตำรวจอะไรต้องเลือกคนให้มันดี
แล้วทำงานไปแล้วต้องทำให้ตำรวจนั้นเป็นคนดี
เพราะถ้าคุณไม่ดีคนนั่นแหละก็จะมาแก้ระบบทำให้เสียหาย
ครับ คงเป็น ถอดบทเรียนที่สามารถนำไปใช้กันได้พอสมควรทีเดียว
หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์ให้เราต้องมานั่งถอดบทเรียนกันอีกนะฮะ
ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เปิดปากกับภาค สวัสดีครับสวัสดีครับ

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี